กรณีที่ไปเจอศพผู้หญิงที่เขาพนมกระบี่

ชี้เลยคดีนี้ฆ่าอำพลาง เอาทำไมอะ ครับ
เพราะว่าเจอรอยถูกยิงเข้าปลายคางครับ
และตอนนี้มีคนตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วตามเบิร์ตมาครับ
ตำรวจสพเขาพนมครับนำกำลังเข้าจับนายธรรมนูลนนทฤษ
อายุสี่สิบเก้าปีหรือบ่าวหน้าลายนะครับผู้ต้องหาตามหมายจับ
ข้อหาฆ่านางสาวสุกัญญาหรือว่าแพร่ทองแท่นอายุสามสิบ
ไปจับได้ที่บ้านญาติที่นครศรีธรรมราชคุณผู้ชมคนนี้ครับ นะครับ
หลังจับกลุ่มในเบาไม่ไม่ไม่ผมไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
แต่สุดท้ายยอมรับสารภาพเพราะว่าจำนวน จำนวนด้วยหลักฐานครับ
เป็นคลิปเสียงที่ในบ่าวนั้นหรือนะครับไปสารภาพกับเพื่อน
สารภาพว่ายังไงลองฟังดูสิครับคุณผู้ชม
ผมยิง โมเล็กผมตุ้มเลย ตุ้มเร็ว เดินไปได้แล้ว ครับ ผมยิงตุ้มแล้วยิง ฮะ เอา ผมยิงได้เลยแล้ว

ยิงทุ้มแล้วคือยิงทิ้งแล้วภาษาใต้ยิงทุ้มแล้วนี่นะ
นี่ครับนั่นคือในบ่าวโทรคุยกับเพื่อน
บอกยิงเด็กแล้วนะก็คือเมียนั่นน่ะยิงตายแล้วนะ
แล้วหนีไปอยู่บ้านญาติหลังสอบปากคำเพิ่มเติมในบ่าว
รับสารภาพบอกว่ายิงเมียจริงนะจากที่เดิมปฏิเสธ
วันเกิดเหตุยี่สิบเจ็ดสิงหาคมคุณผู้ชมย้อนไป
เขามีปากเสียงกับเมียในรถนะฮะนะครับเรื่องที่เมียมาทวงถามว่า
เงินที่ได้จากขายที่นะที่เขา ถ้ำถ้ำพนราน่ะนะ
เมื่อไหร่จะโอนอะทะเลาะกัน ทะเลาะกัน
บ่าวอ้างว่าจังหวะนั้นเขาชักปืนลูกซองออกมาจะขู่แค่นั้น
แต่มือมันสะบัด สะบัดไปจนปืนไปกระแทกกับเบาะ ป้อง นะครับ
กระสุนพุ่งเข้าหาเมียเสียชีวิตเลย ในบ่าวอ้าก็ตกใจ
ตกใจขับรถกลับบ้านนะครับไปบอกญาติแต่ก็ไม่มีใครจะช่วย
ก็เลยนำศพไปทิ้งริมถนนแล้วก็เอารถเก๋งตอนนั้นเปื้อนเลือดด้วยนะครับ
ทิ้งที่สวนปามริมห้วยครับ นะครับแล้วโทรนะครับ
เพื่อนมารับหน่อยเพื่อนมารับหน่อยนะครับ
ก็เอารถกระบะอีกคันนึงมารับแล้วก็ขับหนีไปบ้านญาติที่ชวาง
ส่วนใหญ่จะทิ้งแม่น้ำนี่ทิ้งที่ไหนอะแม่น้ำชวางครับ
นะครับเจ้าหน้าที่ตามไปเจอนะครับหลักฐานรถเก๋ง
ที่ในบ่าวเนี่ยขับไปจอดทิ้งที่สวนปามนี่ไหนอะไหนรถ ไหนรถนั่นไง
ใบใบพร้าวมันบังอยู่ นะเออเอา ใบพร้าว ปกเอาไว้อ๋อกลบกลบไว้อยู่เนี่ย
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ ก็ไปถึงปั๊บเนี่ยนะครับ
มีการปิดบังซ่อนรถเอาไว้นะ จากการสอบถามพยานนะครับ
ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าญาติของบ่าวที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
มาเล่าให้ฟังบอกว่าบ่าวใช้ปืนยิงเมียตายในรถนะ
แล้วก็ไม่ได้เอาศพไปทิ้งทันทีหรอกแต่บ่าวเก็บศพเมียไว้ในรถ
คาดว่าเกินหนึ่งวันจนศพมันแข็งแล้วก็เลยคราวนี้ไปทิ้งอำพลางนะครับ
แล้วก็ดำเนินคดีกันต่อไปครับคดีนี้ก็ค่อนข้างจะนะครับ
มีมีหลักฐาน นะฮะแล้วก็มีพยานแต่เดี๋ยวต้องหาวัตถุพยานครับ
คือปืนที่ใช้ก่อเหตุคิดว่าไม่น่ามีปัญหาสำหรับคดีนี้ครับ